คุณผู้ชมครับเป็นคลิปที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
เรื่องของผู้ชายกับผู้หญิงคาดว่าจะเป็นสามีภรรยา

อย่าลูกอย่า
ให้โทรแจ้งความไหมคะ
นะลูก
มันไม่ใช่เรื่องของคุณคุณไม่มีสิทธิ์ทำร้ายคนอื่น
คะ
อย่าอย่าหนูอย่าทำอย่าทำไม่ดีไม่ดี มันไม่ใช่เรื่อง

มันไม่ใช่เรื่องของคุณคุณไม่มีสิทธิ์ทำร้ายร่างกาย
นี่ฮะผู้ชายเสื้อสีส้มคนนี้เนี่ย ใช่ค่ะเขาก็อ้างว่ามันเป็นเรื่องครอบครัวผม
แต่คนเขาก็บอกโอ้โหอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องคือเป็นเรื่องครอบครัวคุณ
จะไปทำร้ายกันอย่างนี้ไม่ได้ ใช่ค่ะคนที่เห็นเหตุการณ์
เขาก็พยายามตะโกนห้ามนะคะ ใช่ครับนี่ฮะสุดท้ายนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็มีคุณป้าพลเมืองดีนะ ฮะแล้วก็ผู้หญิงที่อยู่แถวนั้นนะครับ ค่ะ
พยายามช่วยตะโกนห้ามเนี่ย ก็โทรไปแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุนะครับ
บอกข้อความสั้นนะครับบอกว่ากลางมากตบตีผู้หญิงกลางถนนนะฮะ
คนก็มาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับพร้อมกับแสดงความชื่นชมพลเมืองดีที่พยายามเข้าไปห้าม
บางท่านก็อาจจะแบบโอ้โห ไม่เอาไม่ยุ่งดีกว่า บอกเรื่องในครอบครัวไม่อยากจะยุ่ง
แต่ว่านี่ฮะเขาทนเห็นผู้ หญิงที่อยู่ ในรถเนี่ย ถูกทำร้ายไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวนี่มัน หัวเรา มันไม่ใช่ เราหัวเราะ ที่นี่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับหลังจากที่มีตำรวจมาเนี่ยนะฮะฝ่ายของผู้ชายเองก็แยกย้ายไปนะครับ
ไม่มีข้อมูลว่าไปเกิดขึ้นที่ไหนแบบไหนอะไรยังไง
จากเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่จังหวัดขอนแก่น
แต่คนที่ถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องการที่จะ
ทำให้ฝ่ายที่ถูกทำร้ายเนี่ยที่คาดว่าจะเป็นญาติ
นะหรือจะเป็นสามีภรรยาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเผื่อต้องการจะเอาคลิป
ไปใช้แจ้งความ สำหรับผู้หญิงที่อยู่บนรถ
ที่ถูกผู้ชายเสื้อส้มเหลืองคนนี้ทำร้ายนะฮะ
เราก็พยายามจะตรวจสอบให้อยู่ว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะต่อให้เป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
ก็ทำร้ายร่างกายกันไม่ได้อยู่ดีนะคะ ครับ